ท่านผู้ชมครับมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่แยกสามโก้ทางเข้าโรงพยาบาลศรีประจันทร์ที่สุพรรณบุรีนะฮะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาใครเห็นภาพก็ตกใจนะครับ
เพราะเหตุการณ์นี้เสียชีวิตถึงสามศพมีกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่เขาไปกันหลายสิบคันเข้าไปทำบุญ
ตอนที่จะกลับมาเนี่ยก็ผ่านแยกเนี้ยแล้วก็ขี่มาบนถนนมีรถหกล้อเขากำลังใช้สลิงเนี่ย
ดึงลากรถบัสที่แก๊สหมดจะไปเติมแก๊ส จังหวะลากกันเนี่ยอยู่กลางถนนขึงพาดถนนพอดีเส้นสลิงเนี่ย ค่ะ

นี่เป็นภาพที่เราลองขีดเป็นสลิงสีแดงให้เดี๋ยวดูภาพจริงก่อนเอาภาพจริงของกล้องวงจรปิดบนถนนมาก่อน นะ
ว่าภาพจริงเนี่ยมันเป็นยังไง ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยนะครับอันนี้สีแดงที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่สลิงแท้นะฮะ
เราขีดให้คุณผู้ชม เห็น เราขีดให้เรามาร์คให้นะครับ
เดี๋ยวดูภาพที่เป็นภาพตั้งแต่ตอนต้นนะที่จะเห็นรถหกล้อที่ค่อยขับข้ามถนนก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปหามานะครับเดี๋ยวจะหามาให้ดูวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนบ่ายโมงที่ผ่านมานะครับ
รถบัตรของบริษัทเฟื่องทองทานสปอร์ตจำกัด เขา จอดอยู่ที่ถนนนะครับ
แล้วก็มีรถสิบล้อเป็นหกล้อคันหนึ่งที่กำลังลากนะครับ
กำลังลากผ่านนะครับเพราะว่าเขาแก๊สหมดเขาจะพาไปเติมแก๊สกัน
แล้วกลุ่มรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาขี่กลับมาจากทำบุญ
จะต้องผ่านถนนเส้นนี้นะพอเห็นว่ามีรถหกล้อผ่านถนนไป
แล้วมีรถบัสกำลังจะข้ามถนน เขาก็หักหลบ หักหลบรถบัส
แต่พอหักหลบไปเนี่ยไม่เห็นว่ามันเป็นสลิงที่เขาดึงกันอยู่
ก็เลยชนกันแล้วก็ล้มระเนละนาดนะฮะเหตุการณ์นี้นะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามศพนะครับทุกผู้ชมครับเป็นฝ่ายที่ขี่จักรยาน
ยนต์มาเนี่ยนะฮะที่บริเวณถนนสายสามสี่ศูนย์แยกสามโก้
ทางเข้าโรงพยาบาลศรีประจันทร์ตำบลวังน้ำทรัพย์อำเภอศรีประจันทร์
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สามศพนี้นะครับมีนายรณชัยวงสุริน
อายุยี่สิบปีนะครับมีนายวรากรอินทรจร อายุยี่สิบเอ็ดปี
ศพนี้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะครับ แล้วก็อีกคนนึงชื่อนาย
อภิรักษ์โพรื่นอายุยี่สิบเก้าปีเนี่ยเขาบาดเจ็บสาหัส แล้วก็ไปเสียชีวิต
ที่โรงพยาบาลนะครับ จากการสอบสวนในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับกลุ่มผู้ตายเขาเป็นกลุ่มขี่จักรยานยนต์
นะครับมากันหลายสิบคันนะครับเขาไปทิพย์ทำบุญบริจาคสิ่งของ
บริจาคเงินช่วยเหลือวัดกลางชูศรีเจริญศุกร์ ที่อำเภอบางละจันท
พอทำบุญเสร็จก็แยกย้ายกันนะครับขากลับมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถของกลุ่มผู้ตายสามคันเขาขี่นำหน้า นะฮะแล้วก็มีรถบัสที่แก๊สหมด ค่ะ
ก็จ้างรถหกล้อให้ใช้สลิงลากเพื่อจะไปเติมแก๊สที่ปั๊ม
ใช้ลวดสลิงเป็นตัวลากนะครับ จังหวะที่รถหกล้อข้ามฝั่งไปแล้ว
รถบัสกำลังจะข้ามถนนเนี่ยจังหวะนี้นะครับ
รถจักรยานยนต์เขาก็มาถึงกันพอดีค่ะก็ตั้งใจว่าเอารถบัตรจะถึงถนนแล้วก็เลยหักหลบรถบัตร
ไปโดนสลิงก็เลยล้มกันนะฮะ จังหวะคันหลังหลังตามมาก็ชนกันด้วยนะครับ
ก็เสียชีวิตไปสามศพด้วยกัน เพื่อนของผู้ตายบอกว่าตอนแรกติดไฟแดงกันอยู่
พอไฟเขียวก็ออกตัวกันมานะ ตอนออกตัวมาเห็นรถหกล้อแล้ว
หกล้อเนี่ยเขาก็ข้ามไปแล้วนะครับ ขณะเดียวกันก็เห็นรถบัสเนี่ย
หัวรถบัสก็โผล่มากำลังจะถึงถนน จังหวะนั้นเพื่อนเพื่อนที่อยู่ข้างหน้าสามคันนะครับ
ก็เลยหักหลบรถบัสเพราะว่าสลิงไม่มีผ้าผูกเป็นสัญลักษณ์อะไรเลยนะครับ
ก็เลยมองไม่เห็นเบรกกันไม่ทันคันหลังหลังเนี่ยเขาเบรกทันก็เลยไม่ชนนะฮะ
โชคดีก็คันหน้าก็ชนกันเสียชีวิตไปสามศพ
ใช่ครับไฟเขียวแล้ว แล้วออกมารถสิบล้อ เพิ่งออกมาครึ่งคัน
แล้วรถสิบล้อก็หลุดไป เพื่อจะข้ามอีกเลนหนึ่ง
แล้วรถรถรถบัส ก็เพิ่งจะออกโผล่หัวออกมา แล้วสลิงมันยาวอะครับ อืม อืม
ทีนี้มารถมันก็มองไม่เห็นไม่มีสัญญาณอะไรให้ดูเลย
ครับ เรามากันหลายคันไหมตอนนั้น
มาก็หลายคันครับแต่ เบรกทันแล้วก็มีสามคันนี้เบรกไม่ทันครับ

คนขับรถบัตรนะครับบอกว่ารถตัวเองในแก๊สหมดก็เลยจ้างรถหกล้อ ให้มาลากนะครับ

เขาบอกว่า ระหว่างที่กำลังลากกันอยู่เนี่ยตอนนั้นเห็นแล้วล่ะ
ว่ามีกลุ่มจักรยานยนต์หลายสิบคันติดไฟแดงอยู่ ค่ะ
หกล้อก็เลยลากข้ามไป
แต่จังหวะนั้นไฟเขียวพอดี
จักรยานยนต์เขาก็เลยออกตัวมามีสามคันแรกเนี่ยขี่ออกมาก่อน
แล้วก็พยายามจะหักหลบรถบัส
ก็เลยชนกันเข้านะฮะเพราะว่าไปโดนสลิงเข้า
คือสลิงมันยาวตั้งสิบเมตรแล้วบอกว่าความหนาเนี่ยเท่านิ้วก้อย
ถ้าดูจากระยะทางจากแยกไฟแดงมาจนถึงสลิงเนี่ย
ก็เลยคิดว่าน่าจะมองไม่เห็นเพราะมันไม่ได้มีผ้าผูกอะไรไว้ด้วย
มาก่อนเขา แข่งกันมาไง ทีนี้เขาก็ช่วงจังหวะ
คันอื่นเขาจอดแล้วสามคันเนี่ยเขาเบี่ยงหลบหน้ารถผมไป
ก็มีคนที่เขาเป็นคนที่ขับรถหกล้อนะฮะ
เขาก็ให้ข้อมูลเอาไว้เหมือนกันนะครับ
เหมือนกับที่คนขับรถบัสบอกนะครับ
ส่วนสามคัน
ที่ ชนกันแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยมีคาวาซากิสีเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน
แล้วก็อีกคันหนึ่งก็สีเขียวเหมือนกันแต่ว่าคนละรุ่นนะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดนะครับ
แล้วก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไปทั้งรถพ่วงรถบัสนะครับ
เนื่องจากเรื่องนี้มันก็ต้องมีคนรับผิดชอบนะฮะที่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
พนักงานสอบสวนบอกว่าญาติไม่ติดใจนะครับสำหรับกลุ่มผู้เสียชีวิตตอนนี้รับศพกลับไปแล้วนะครับ
ที่เหลือก็เป็นการแจ้งความดำเนินคดีกันเดี๋ยวชุดสืบสวนสอบสวนจะไปดำเนินคดี
ไปจัดการอย่างละเอียดอีกทีนึงนะครับ ทีนี้มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่า คนก็ไปโทษเขา
เสือดุสิตเขาเคยมีกรณีต่างหลายสิ่งหลายอย่าง
ในเรื่องของทางสังคมออนไลน์หรือว่า พวกวงการสายมวย
สายนักเลงคนดังอะไรก็ว่ากันไป
แต่ทริปจักรยานยนต์ทำบุญครั้งนี้เนี่ย
เสือดุสิตเขาเป็นหนึ่งในแกนนำจัดงานสายบุญ
รวมกลุ่มจักรยานยนต์หลายจังหวัดหลายสิบคัน
บางข่าวบอกเป็นร้อยคันก็ยังไม่แน่ใจจำนวนนะฮะ

แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้กลับในกลุ่มที่เกิดอุบัติเหตุนะ

แต่คนก็ไปต่อว่าชาวเน็ตก็ไปทัวร์ลงที่เสือดุสิต

ก็หาว่าแหม่เนี่ยมาจัดแล้วก็เนี่ยเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตสามศพอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงเนี่ยฮะ

แล้วก็ตัดเพราะว่าตัวเองก็เป็นขยะสังคมหรือยังไร
ยังไงก็ขอโทษที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนเกิดขึ้นอะไรประมาณอย่างเนี้ย

ที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ